เขาเป็นห่วงกันโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวนี่จับจ้องเลย
ที่จะไปเที่ยวสงกรานใช่ค่ะ
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้สั่งบอกว่าเป็นห่วงมากนะคะ
กางเกงในเอ็กซเรย์อธิบายง่ายๆ ก็คือ กางเกงที่ทำจากพลาสติกใส อ่ากันน้ำไง ครับ ใสแจ๋วเลย กันน้ำเข้าและกันน้ำออก
แต่ว่ามันใสแจ๋วแบบนี้คุณมันจะกันการมองเห็นอะไรได้ไหม ไม่ได้

นะคะนายปวีนชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เปิดเผยถึงการแชร์ภาพกางเกงในพลาสติกแบบใสหลากหลายสีสัน
ก็เกรงว่าจะมีการนำมาใส่เล่นน้ำสงกรานในจังหวัดเชียงใหม่

ถ้าสั่งในออนไลน์นะคะน่าจะเป็นหลายพื้นที่ค่ะ
จากกระแสเรื่องดังกล่าวทางจังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ประสานไปยังเทศบาลนครเชียงใหม่ออกเทศบัญญัติเลย

ควบคุมการแต่งกายของนักท่องเที่ยวที่มาเล่นสงกราน
ต้องแต่งกายให้งดงามและสุภาพ
พูดง่ายไม่โป๊หรือว่าล่อแหลมไปในทางลามกอนาจาร

แล้วก็ต้องปลอดจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด
โดยจะออกเป็นประกาศแล้วก็ข้อห้ามต่างค่ะ
เพื่อที่จะแจ้งให้นักท่องเที่ยวได้ทราบด้วยนะคะ
ว่ามีการวางขายในตัวเมืองเชียงใหม่แต่ว่าเป็นกังวลนะคะ

ใช่ค่ะก็ได้เร่งประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้ทราบ
แล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมของชาวล้านนา
เพราะฉะนั้นไม่ควรใส่มาเล่นน้ำสงกราน
หากเจ้าหน้าที่พบข้อนี้สำคัญมาก
อาจถูกจับดำเนินคดีได้
ย้ำอีกครั้งนะคะหากเจ้าหน้าที่พบ

ใส่ข้างในแล้วใส่ข้างนอกมิดชิดเลย

พลาสติกนะเวลาน้ำเข้านะมันกันน้ำออกมันอับชื้นอยู่ในนั้นทั้งวันนะคุณคิดเอาเอง
คิดเอาเอง อยากจะโชว์หรืออยากจะชื้น
เป็นห่วงสุขภาพบางส่วนของตัวเองด้วย

ใช่มันน่าจะใส่ได้

ประเพณีสงกรานฉลองเชียงใหม่ครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีในปีนี้นะคะก็
เพราะฉะนั้นแล้วจึงได้สั่งให้ทางเทศบาลนครเชียงใหม่
เข้มงวดเรื่องการตั้งเวทีของบริษัทแอลแกไนซ์
พร้อมวางมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
เขาเป็นประเพณีโบราณเจ็ดร้อยยี่สิบปี
ถึงแม้ว่าจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติก็คือรอบคูเมืองเชียงใหม่ ครับ
อย่างไรก็ต้องแต่งกายให้เหมาะสม ให้เข้ากับงานนะคะ ใช่
ว่าถ้าคุณใส่มาอนาจารย์แบบนี้โดนจับแน่นอนครับ กำลัง